ส่วนเหตุเรือมณีสายชนล่มที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้ก็มีความพยายามในการที่จะค้นหาผู้ที่สูญหายไปสองคน
แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ผู้สูญหายและชาวบ้านต่างเฝ้าติดตามภารกิจ
การค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนด้วยความหวัง
ญาติได้เชิญร่างทรงเข้าทำพิธีเสี่ยงทายค้นหาผู้สูญหาย
ด้วยการจุดทูปทำพิธีขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และพระแม่คงคาในแม่น้ำป่าศักดิ์นะครับ
ขอให้พบร่างทั้งสองคนโดยเร็ว
ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยอปพรเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
พร้อมทหารจากกองพันธหารม้าที่ ยี่สิบหก
มูลนิธิร่วมกระตันยูหล่มศักดิ์และมูลนิธิร่มโพเพชรบูรณ์
ยังคงพยายามค้นหานายพิทยาไข่ทองอายุ สิบเจ็ด ปี
และนายอัธพลพรมแสงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ฝีพายเรือมณีสายชนอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้
การค้นหาสองผู้สูญหายยังไม่ประสบความสำเร็จ
ประกอบกับกระแสน้ำที่มีกำลังแรง
จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการค้นหา
เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังค้นหาในสองเส้นทางตามลำน้ำป่าศักด
เน้นบริเวณตลิ่งทั้งสองฝั่ง
เพราะคาดว่าความแรงของน้ำจะพัดร่างผู้สูญหายออกไปไกล
และจะเดินหน้าค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับ